มีหลายพื้นที่นะคะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุ
เรื่องของลักวิ่งชิงป้นกันมากมาย
มีงานบุญค่ะแต่ว่ามันกลายเป็นงานบาปซะแล้ว
เพราะว่าพอจัดงานบุญเอางานบวช
จะเลี้ยงพระอะไรกันไปก็มีงานเลี้ยงฉลอง
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นมาทะเลาะวิวาส
จนมีผู้บาดเจ็บสามรายเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในอาคารอเนกประสงค์ภายในเทศบาล
เมืองท่าโขลงตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งที่นี่ก็เป็นสถานที่จัดงานอุปสมบทค่ะ
กไก่ออ่างสี่หกสองหนึ่งกรุงเทพ
ถูกทุบด้วยของแข็งพังยับเยินไปทั้งคัน
เก้าอี้ก็หักพังระเนรนาศ
แล้วก็ยังมีหยดเลือดของผู้ที่รับบาดเจ็บด้วย

เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

นายนพชัยมีเคลือบอายุสิบแปดปี
ถูกรถเฉียวชนอาการแน่นหน้าอกอีกคนนึงคือนายนิวัฒน์จอมมะเลื่อมอายุยี่สิบห้าปีถูกฟันที่ใบหน้าส่วนคนที่สามคือนายชัยพัฒน์สิริปิอายุสิบเจ็ดปีถูกรถเฉียว
แล้วก็ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายอาการสาหัสนะคะ

ไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์คือนายปริทัศน์คำพาพักอายุยี่สิบห้าปี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามากินเลี้ยงในงานฉลองอุปสมบทรุ่นน้อง
แต่พองานเลิกเนี่ยผู้เกาะเหตุลักษณะเป็นผู้ชายวัยรุ่นตัดผมสั้นเกลียน
แล้วก็เป็นคนที่ขับรถเก่งคันนี้มา
เขาคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกับนาคมีปากเสียงกับวัยรุ่นที่มาร่วมงานบวช
จากนั้นก็ใช้มีดกรีดใบหน้าวัยรุ่นคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เดินขึ้นรถไปทันที
แต่ผู้ชายผู้ก่อเหตุยังไม่หยุด
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถปิดประตูเหยียบคันเร่งหมุนรถพุ่งชนทุกคนที่ขวางหน้า

ไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ ไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ
หลังจากนี้นะคะตำรวจสพคลองหลวงก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
มาสอบสวนเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ